เพื่อควบคุม ไม่ให้มีการให้อาหารนกแล้วก็ไม่ให้นกเนี่ยมารบกวนชาว
บ้านด้วย ทีนี้นกจัดการยังไงฮะ ใช่ครับ
ถ้าเกิด นกเขายังมาอยู่มารวมกันอยู่ตรงนั้นก็คือเราไป
ด้วยนะครับผมไล่ฉีดเลยวันนี้ผมก็ฉีด ก็เชื่อว่าเดี๋ยวคงจะไป คือตอนนี้นะครับเราเชื่อว่าเราบังคับเขาไม่ให้เขา
ให้อาหารดูได้ว่าจิตใจเขาเนี่ยเขาจะทำด้วยอะไรคุณภาคภูมิ
ครับเราเองเนี่ยเราจริงเนี่ยเราถือว่าเราเข้าไปเนี่ยไปเจรจาเนี่ยถือว่า
ดีที่สุดแล้วครับ ดูซิครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยถ้าเขาทำไม่
ได้เนี่ยนะครับว่าเขาจะจะยอมรับในรูปแบบไหน อ่าอ่าครับพี่พี่ฟังท่าน
รองสมศักดิ์บอกอย่างนี้แล้วโอเคไหมฮะณขณะนี้ โอเคนะ โอเคค่ะ
เพราะว่าท่านรองบอกเดี๋ยวมีรถ เจรจาแล้วพูดคุยแล้วเนี่ยนะครับผมจะทำ
ไม่ทำแบบนี้อีก ถึง ที่สุดแล้วครับตรงนี้ ครับแต่ระหว่างนี้รถจะรถ
ให้ในบ้านเลยไม่ต้องไปออกให้ทางบ้านใช่ไหม แมวเขาเลี้ยงแมวเขาเลี้ยงในบ้านของเขาอยู่แล้วใช่ไหม เออก็ให้ในในบ้านก็จบ
แล้ว เขาเลี้ยงกี่ตัวนะ สามสิบสองตัว สามสิบสองตัว ค่ะ สามสิบสองตัว
เขาคนใจบุญไงคะ แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานั่นแหละ
ไม่มีเมียไม่มีลูก ไม่มีไม่มีสามีไม่มีครอบครัว อ๋อผู้หญิง ครอบครัวไม่มีครอบครัว
เป็นผู้หญิง เขาคนใจบุญเขานางฟ้า
ถ้าฟังจากทางท่านรองนายกเทศบาลนครปากเกร็ด
รองสมศักดิ์ณขณะนี้ ถือว่าถ้าเป็นแบบ
นี้เนี่ย โอเคไหมฮะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ โอเคเลย โอเค
งดเว้นให้อาหารมันแค่นั้นแหละมันก็ไม่มา ครับ เดี๋ยวก็ไม่มาแล้ว ถ้าเจอกับ
พอนี่เราพูดคุยอะไรกันได้ปกติถ้าถ้าถ้าหากว่านกไม่มาแล้ว
นะคะเข้าสู่ภาวะปกติ เรายิ้มกันได้ เราทักทายกัน

แต่ก็ขอเถอะขอให้หยุดเถอะ

ขอเถอะค่ะอาจารย์ขอเถอะ
ข้างบ้านเขามีลูกคนเดียวผู้ชาย
เป็นภูมิแพ้เลยเพราะเปิดหน้าต่างไม่ได้เลย
เปิดไม่ได้เลยลงมาไม่ได้เลย
เอาละ สุดท้ายท้ายสุด
ถ้ามีอะไร พี่ชุมชาติ พูดซะหน่อยไหม
มีอะไรอยากฝากบอกถึงพอหน่อยไหมฮะเผื่อพอฟังอยู่
ขอไมค์หน่อยครับพี่ ก็อยากจะให้ผอช่วย ชาวบ้านในหมู่บ้านพบสุขทุกซอยทุกบ้าน
ขออย่าให้อาหารนกคงจะจบ
ครับ ถ้าน็อกมันไม่มาเราก็จบ

ที่ที่เราจำมาเนี่ยสิบกว่าปีแล้ว

ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง